เมื่อวานนี้บ้านหลังหนึ่งที่นนทบุรี แม่กับยายของเด็กชายวัยสองเดือน
บอกหาหลานไม่เจอตั้งแต่แปดโมงเช้า หายังไงก็หาไม่เจอ
สุดท้ายตอนเย็นเนี่ยไปแจ้งตำรวจกันแจ้งกู้ภัยกัน
มาเจอร่างเด็กตอนสี่ทุ่ม จมน้ำอยู่ใต้ถุนบ้าน เสียชีวิต สี่ทุ่ม
แล้ว คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก ไปดูตอนที่เจอร่างเด็กก่อน

ไม่ต้องยาวมากเลย มาหนูเห็นต้อยหนูสองคนแต่สองคนว่าตรงนี้
รูนี้เข้ามา
นี่ทั้งแม่ทั้งยายก็ร้องไห้กันแล้วฮะ ค่ะ
หลังจากเจอ ร่างของเด็กชายวัยสองเดือนนะครับ
จมอยู่ในคูน้ำใต้ถุนบ้านนะฮะ

คือศีรษะนี่กับตัวเด็กนี่จมไปหมดแต่ว่าเด็กตัวนิดเดียวนะฮะอายุสองเดือนนะครับ
โอ้โหแล้วเขาบอกเขาหากันไม่เจอตั้งแต่เช้าอะค่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหายไปไหนยังไง
มาเจออีกทีคือจมน้ำไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วใต้ถุนบ้านนั่นแหละ

นี่ เด็กชายวัยสองเดือนนะฮะทุกผู้ชมครับ โอ้โห หากันอยู่ทั้งวันนะฮะเมื่อคืน
เมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับคือที่แรกเนี่ย ทางที่บ้านเนี่ย
แม่กับยายของเด็กเขาคิดว่าเอ๊ะมีใครมาแอบอุ้มลูกอุ้มหลานเข้าไปหรือเปล่า

สุดท้ายเนี่ยไปเสียชีวิตอยู่ในคูน้ำใต้ถุนบ้าน
นี่คือบ้านพักในชุมชนหมู่บ้านรุ่งเรือนนิเวศซอยเก้านะครับ
ถนนติวานนท์ที่ตำบลและอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
บ้านแต่ละหลังที่เขาอยู่ใกล้กันเนี่ยจะสร้างด้วยไม้นะครับ
ยกพื้นสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร ข้างล่างจะเป็นคูน้ำ
นี่กู้ภัยที่เขามาช่วยหานะครับ นี่ช่วงกลางวันนะฮะ
นี่เป็นคูน้ำแบบนี้ มีใต้ถุนบ้านแบบนี้นะครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่กันทั้งหมดเก้าคน เยอะนะคะ
ถ้ารวมเด็กที่เสียชีวิตด้วยจะเป็นสิบนี่นะฮะ
มียายนะ มี ยายของเด็กนะครับ มีน้ามีป้าของเด็กมีแม่ของเด็ก
มีลูกชายคนสุดท้องของคุณยายอะนะฮะซึ่งก็จะอายุก็ใกล้กันหน่อยนะครับ
เพราะยายเขาอายุเพิ่งไม่เท่าไหร่เกือบห้าสิบ สี่สิบเจ็ดนะครับ
มีหลานอีกสามคนนะเด็กทั้งนั้นนะฮะสองขวบสิบเอ็ดเดือนด้วยนะครับ
แล้วก็นี่ฮะเด็กชายวัยสองเดือนที่เสียชีวิตอีกคนหนึ่งนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุช่วงเย็นนะครับ
แล้วก็ สอบสวนจนทราบว่าแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้
แม่ของเด็กนะ บอกว่านอนเล่นอยู่กับน้องชายนะครับ
จากนั้นก็เดินไปดูลูกชายซึ่งอยู่กับยายที่นอนอยู่ที่อีกมุมหนึ่งของบ้าน
แต่ไม่เห็นลูกชาย มีแต่ยายหลับอยู่ข้างเบาะนอนลูกชาย

จะถามว่าหลานหายไปไหน

เอ้า เมื่อกี้ยังนอนอยู่ด้วยกันเลย
แล้วอยู่ดีนี่หายไปไหนเนี่ย
ทีนี้เขาก็ช่วยกันตามหานะฮะ

ก็คือยายเด็กนะครับมีแม่เด็กแล้วก็น้องชายของแม่นะฮะคือน้าของเด็กนั่นแหละนะครับ
ช่วยกันตามหาไปถามหาเพื่อนบ้าน

หายตั้งแต่แปดโมงเช้านะไปถามหาตามระแวกถามหาเพื่อนบ้าน
มีใครมาอุ้มลูกอุ้มหลานเข้าไปไหม
ไม่มีใครเจอเลยนะฮะ
คือเขาบอกปกติเนี่ยชาวบ้านแถวนี้เนี่ย
ชอบมาอุ้มเด็กชายวัยสองเดือนคนนี้ไปเล่นด้วยบ่อย
แต่รอบนี้ไม่มีใครเห็นเลยนะฮะ

ถูกฮะจากนั้นก็เลยตัดสินใจเอาไปแจ้งความดีกว่า

แล้วก็โทรไปแจ้งทางมูลที่ป่อเต็กตึงให้มาช่วยค้นหาด้วย
ทางป่อเต็กตึงกับตำรวจก็มาช่วยค้นหานะครับ
สุดท้ายไปเจอร่างเด็กอยู่ในคูน้ำใต้ถุนบ้านนั่นแหละ
เจอตอนสี่ทุ่มสิบนาที
คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น
ทีแรกสอบไปสอบมาเขาก็สงสัยกันว่าเอ๊ะ
เป็นพ่อของเด็กหรือเปล่าที่เขาเลิกกับแม่ของเด็กไปแล้วไปมีครอบครัวใหม่
หรือจะเป็นเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่คุ้นเคยกับครอบครัว
แล้วก็ชอบมาเล่นกับเด็กจะมาแอบอุ้มเด็กไปหรือเปล่า
สุดท้ายตรวจสอบหมดแล้วไม่พบความเกี่ยวข้องนะครับ
เพราะว่าพ่อของเด็กเขาเลิกกับแม่ของเด็กไปแล้วเขาไม่รู้จักบ้านหลังนี้ด้วย
เพราะว่าแม่ของเด็กเขาเพิ่งย้ายมาอยู่กับครอบครัวเพิ่งมาเช่าอยู่ด้วยกัน
ส่วนเพื่อนบ้านคนนั้นเนี่ยที่เขาชอบมาเล่นกับเด็กเขาไปทำงานต่างจังหวัดหลายวันแล้ว

ประเด็นที่เด็กเอานอนอยู่กับยาย
กลิ้งตกคูน้ำใต้ถุนบ้านได้เองเป็นไปได้ไหม
มันเป็นไปได้ไหมคะมันมีร่องมีรูอะไรที่น้องจะคลานต่อแตะไปได้บ้างไหม
เอาเรื่องคลานเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกเป็นไปไม่ได้
เด็กเพิ่งสองเดือนพลิกตัวยังไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นแบบจะคลานแบบค่อยกระเทิบกระเทิบอะไรไปเนี่ยไม่ได้แน่
นี่ที่นอนของเด็กนะฮะที่เด็กนอนอยู่กับยายนะฮะ
ที่นอนของเด็กเบาะนอนเนี่ยมีผนังไม้กับสังกษีเนี่ยกั้นอยู่
แล้วยายก็นอนขวางทางด้วย นี่เห็นสังกษีไหมอ่า โอ้โห นี่
เพราะฉะนั้นแล้วมียายนอนขวางอยู่ข้างนอกอีก
เด็กจะกลิ้งกลิ้งกลิ้งไปไปตกลงไปใต้ถุนแล้วจมน้ำเสียชีวิตก็เป็นไปไม่ได้
แล้วตำรวจเนี่ยไปเจอรอยเลือดนะฮะ รอยเลือดเล็กอยู่จุดหนึ่ง
แถวแถวจุดที่เด็กนอนนะฮะ นี่ก็เลย นี่ตรวจพิสูจน์เก็บหลักฐานเอาไว้ก่อนนะครับ
เนื่องจากดูจากพยานแวดล้อมต่างแล้วก็สิ่งแวดล้อมในบ้านแล้วเนี่ย
ตำรวจบอกมันน่าสงสัย มันยังมีมูลเหตุน่าสงสัยอยู่ว่าเด็กไปจมน้ำเสียชีวิตได้ยังไง
ทุกผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
ก็ไปคุยกับคุณยายของเด็กก่อนเลยนะเพราะว่านอนอยู่กับเด็กเป็นคนสุดท้าย
ยายอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับทุกผู้ชมครับ ยายบอกว่าอย่างนี้
เดี๋ยวจะอธิบายตำแหน่งการนอนเมื่อวานนี้ให้ฟังตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้เลยนะ
ยายบอกที่บ้านเนี่ยอยู่กันสี่คน ก็คือตัวยายแล้วก็มีลูกชายคนเล็ก
มีหลานอีกสองคนนะครับก็คือเด็กชายวัยสิบเอ็ดเดือนกับเด็กชายวัยสองเดือน
เด็กที่เสียชีวิต ช่วงเจ็ดโมงเช้าเนี่ย ยายบอกได้ยินหลานชายวัยสองเดือนคนนี้เนี่ยร้องไห้
ลูกสาวก็เลยบอกให้ แม่เนี่ยก็คือยายของเด็กเนี่ยช่วยเอานมป้อนหลานให้หน่อย
ยายก็เอาหลานมาแล้วก็ป้อนนม จากนั้นก็เคลิ้มหลับไปด้วยกันหมดเลย
จนแปดโมงเช้า ลูกสาวจะไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็เดินมาถามมาปลุกบอกเอ้าแม่
ลูกหนูหายไปไหนเนี่ยหลานไปไหน ยายบอกเนี่ยแหละก็เพิ่งตื่นมา
รู้ว่าเอ้าหลานหายซึ่งตอนนั้นยังไม่คิดว่าหลานเนี่ยจะตกน้ำ
ใต้ถุนบ้านเสียชีวิตยังคิดว่าเออสงสัยใครมาอุ้มไปเล่นที่ไหนหรือเปล่า
นี่เล่ามาถึงตรงนี้นะฮะคุณสุชาดาบอกยายเด็กนี่ร้องไห้
ทุกวันนี้เนี่ยฮะนี่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยยายบอกถึงวันนี้เนี่ยยังโทษตัวเอง
ถ้ายายไม่เผลอหลับไปนะตอนที่ป้อนนมหลานเนี่ย
หลานคงไม่หายไปแล้วมาจมน้ำเสียชีวิต
คิดว่าใครทำยาย ไม่อยากคิดเลยตอนเนี้ย หนูคิดอย่างเดียวคิดถึงเขาอะยิ่งเห็นอย่างนี้ด้วยยิ่งคิดถึงเป็นคนเลี้ยงมากับมืออะ อู้มาจาก
ถ้าเป็นไปได้หนูยอมตายแทนหลานดีกว่า ที่คนอื่นทำหนูยอมมาทำกับหนูดีกว่าจริงๆเขาไม่รู้เรื่อง
ด้วยเลย อ่าท่านผู้ชมฮะ

มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กชายวัยสองเดือนคนนี้
มันก็ไวไปจริงอย่างที่ยายบอก
เพิ่งสองเดือนเองอะ เสียชีวิตซะแล้ว ค่ะ
โอ้โหยายบอกยายสงสัยมาก
มันเกิดอะไรขึ้นหลานชายจมน้ำใต้ถุนบ้านตายได้ยังไง
แม่ของเด็กนะครับวันนี้ก็ยังเสียใจอยู่
เธอบอกไม่อยากจะพูดอยากจะคุยเลยนะเครียดมาก
โดยเฉพาะหลังจากเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยถูกกระแสโจมตี
บอกว่าเธอหรือเปล่าทำให้ลูกตาย
มันจะซ้ำรอยกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือเปล่า
เธอทำอะไรลูกแล้วจับลูกเนี่ยโยนทิ้งน้ำอำพลางคดีหรือเปล่า
แต่เธอขอยืนยันว่าเธอไม่รู้เรื่องจริง
เพราะว่าเธอนอนอยู่อีกมุมหนึ่งของห้องในบ้าน

เพราะตอนนั้นลูกร้องแล้วก็บอกให้แม่เนี่ยยายของเด็กบอกช่วยเอานมให้หลานกินหน่อย

นี่ฮะ เธอบอกตื่นมาอีกทีนึงก็คือไม่เจอลูกแล้วไม่รู้ลูกหายไปไหน
แต่ยังไงเธอก็มั่นใจว่าลูกชายของเธอ
ไม่ได้คลานไม่ได้กลิ้งไปตกน้ำจมน้ำเสียชีวิตเองแน่ต้องมีคนทำ
แต่เธอก็ไม่อยากสงสัยใคร
แต่ถ้ารู้เมื่อไหร่เนี่ยเธอจะขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ตอนแรกไม่ไม่ได้คิดว่าหล่นน้ำพี่คิดว่ามีคนมาลักพาตัวไปนั่นแหละ
ไม่ได้คิดว่าหล่นน้ำเลยไม่ได้คิดเลยเรื่องนี้
ไม่สงสัยใครหรอกพี่ไม่อยากสงสัยด้วย
มีคนนึงนะฮะเขา เห็นเด็ก เมื่อเช้าเมื่อวานนี้เหมือนกัน
ก่อนที่เด็กจะหายตัวไปนี่ฮะนี่คือโก้
โก้นี่คือน้าเขยของเด็ก

เป็นลูกเขยคนเล็กของยายเขาอะนะฮะนี่ฮะ
โก้บอกว่าเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยเขาได้ยินเสียงหลานเนี่ยร้องไห้
ก็เลยเดินมาดูเอ้าหลานชายวัยสองเดือนคนนี้เนี่ยอึราดกางเกงเต็มเลย
เขาก็เลยอุ้มหลานเนี่ยไปล้างอึให้
จากนั้นก็พาหลานกลับมาไว้ที่เบาะที่นอนอยู่กับที่กับยายเนี่ย
มาวางไว้ที่เดิม แล้วเขาก็ไปส่งน้อง
ที่ข้างนอกน่าจะไปส่งไปโรงเรียนอะไรแบบนี้นะตอนช่วงแปดโมงเช้านะครับ
แล้วก็ไม่เห็นหลานอีกเลย จนสิบโมงอะ ได้ยินเสียงแม่ของเด็กเนี่ย
แม่ของหลานเนี่ยโวยวายบอกลูกหาย ตอนนั้นเขาหลับอยู่นะเขาก็ตื่นมาแล้วก็ช่วยหา
หายังไงก็ไม่เจอ นี่ฮะอ่านี่ซึ่งก็มี
คนอีกคนนึงนะฮะเขาบอกเขาได้ยินเสียงเด็กเนี่ยร้องไห้เหมือนกัน
มารู้ข่าวอีกทีก็คือเขาตามหาเด็กกันนี่แหละ
แล้วตอนเช้าเราไปส่งหลานเราเห็นไหม

๘โมงเพราะรถดิดแล้ว

แล้วตอนที่เราล้างก้นเราล้างตอนไหน

ปลุกปลุกน้องเสร็จผมก็ล้างก้นน้องครับ

อยู่กับแม่ครับแม่เขานอนอยู่ตรงนี้ อืม

นี่เขาบอกช่วงเนี่ย

กลับมาแปดโมงก็ไม่เห็นเด็ก

ท่านผู้ชมครับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ

ไม่มีใครมาอุ้มเด็กไปอย่างแน่นอน
นะเพราะว่าครอบครัวนี้

มาก็อยู่กันหลายคนวัยร่งวัยรุ่น

เสียงดังสร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านด้วย

เช้าเมื่อวานนี้ที่เด็กหายตัวไป

จากในบ้านเนี่ยเสียงดังมาก
เขาเพิ่งมาอยู่ได้เดือนกว่า เพราะฉะนั้นที่บอกว่าเป็นแบบมีเพื่อนบ้านแบบอุ้มน้องมาเล่นบ่อยๆอะไรเงี้ย ไม่มีค่ะไม่มี แต่เพื่อนบ้านคนไหนเราก็ไม่รู้นะเพราะว่า พวกพี่นี่ไม่มีใครยุ่ง
เขาอะ อืม เพราะว่าคือเด็กยังเล็กอยู่ เล็กสองเดือน
ขณะที่มีเดินแปะอยู่คนเดินออกมา

เห็นหลานหายไปใช่ไหมเห็นลูกหายไป

คุณสุชาดาก็นี่ฮะหาเบาะแสเลยนะฮะ

ในพื้นที่มานะครับทุกผู้ชมครับ

นี่คือช่วงที่รู้แล้วว่าเด็กชายวัยสองเดือน

จะมีใครเนี่ยเดินเข้าเดินออก

ไปถามบ้านนู้นมีไหมบ้านนี้เจอไหม

นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเนี่ย

ว่าเดินออกมาจากบ้านเดินออกมา ในซอยตามหาลูกตามหาหลาน
คือจะมาบอกว่าโอ้ยเขาจะเดินอะไรทั้งวันเขาอาจจะมาช่วงนั้นช่วงนี้เราหา
ตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่เจอเลยนะฮะไม่มีภาพคนในบ้านออกมา

จนนู่นแล้วครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
นี่จะมีชาวบ้านผู้หญิงสองคน เอาเก้าอี้มานั่งกันอยู่แถว
กลางถนนซอยในหมู่บ้าน แต่ก็ไม่มีครอบครัวของบ้านเด็กเนี่ย
เดินออกมาเพื่อตามหามาถามชาวบ้านว่าเจอเด็กไหม นี่เห็น
นาฬิกาใช่ไหมนี่นะฮะคือถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดในมุมนี้เนี่ยจะเห็นอีกทีคือยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับ
ผู้ชายคนนึงเดินผ่านกล้องไป แต่ไม่ใช่ไม่ใช่คนในครอบครัวของเด็กนะฮะ เป็นชาวบ้านที่กำลังเดินกลับบ้านตัวเอง
เข้าใจว่าตอนนี้คงคงทราบข่าวแล้วอาจจะไปดูที่เกิดเหตุกันเท่ากับว่าตลอดทั้งวันครอบครัวเด็ก ไม่ได้เดินตามหาเด็กเลยนะฮะ
หลักฐานเหล่านี้นะครับตำรวจก็เลยยิ่งติดใจสงสัยว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงกันก็เลยเรียกคนในบ้านเนี่ยมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และพุ่งเป้าไปที่เรื่องการฆาตกรรมนะครับเชื่อว่าต้องมีคนเอาเด็กเนี่ยทิ้งลงน้ำ จะด้วยความจงใจหรือว่าอุบัติเหตุ
ก็แล้วแต่ ผลการชนะสูตรเบื้องต้นออกมาแล้วนะครับแพทย์บอกว่าเด็กเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
สาเหตุก็คือการจมน้ำ ขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำนะ
ท่านจำจำสาเหตุการชนสูตรเบื้องต้นแบบนี้ไว้ก่อนนะ
ก็คือเสียชีวิตจากจมน้ำเอาง่าย
ท่านผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมาแม่ของเด็กไปติดต่อรับศพลูกชายแล้วนะครับ
หลังจากที่แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ก่อนจะชาปนกิจ ทันทีที่เห็นศพลูกก็ ร้องไห้นะฮะ
แล้วก็เรียกลูกไปวัดเพื่อไปทำพิธีสวดศพนะครับ
เรียกคนในครอบครัวของเด็กมาสอบปากคำ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาสิบเจ็ดนาฬิกา น้าเขยของเด็ก

ชื่อโก้ อ่านี่ฮะ ที่บอกเมื่อวานตอนเช้าผมเห็นหลานเนี่ยอึ
เต็มกางเกงเลยเลยเอาไปล้างตัวให้แล้วก็พามาวางนอนที่เบาะที่เดิมอะ
แล้วผมก็ออกไปส่งน้องอะ อย่าบอกนะว่า
กลับเข้ามาแปดโมงก็ไม่เห็นเด็กแล้ว
เขาบอกเมื่อวานเนี่ยเขาพลั้งมือทำหลานเนี่ยหล่นจากมือ
ลงพื้นบ้าน
นี่ซ้ำรอยนครปฐมจริงเลยนะคะเนี่ยแค่เปลี่ยนคนเปลี่ยนบทบาทของคนที่พลั้งมือ
หล่นลงพื้นบ้านแล้วหลานเนี่ยเด็กเนี่ยแน่นิ่งไป
คิดว่าเด็กตายแล้ว ก็เลยเอาเด็กไปโยนทิ้งคูน้ำใต้ถุนบ้าน

เพื่ออำพลางความผิด
แต่ผลชนะสูตร แพทย์บอกเด็กเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ

ก็คือผลชนสูตรคือเด็กตายเพราะจมน้ำ
ถ้าเกิดคุณพาไปส่งโรงพยาบาลเลย

เรียกกู้ชีพกู้ภัยมาช่วยเลย

ไนโก้บอกว่าเขาทำเองทุกอย่างนะฮะ

นี่คือสิ่งที่ไนโก้สารภาพนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห คือถ้าย้อนไปเหตุการณ์นครปฐมเมื่อกุมภาพันธ์
แม่เด็กบอกพลั้งมือหลุดมือเหมือนกันตอนอุ้มลูกตอนเช้าใช่ไหม

เห็นแน่นิ่งไปเอาไปโยนทิ้งแม่น้ำ

ตอนสี่ทุ่มเมื่อวานนะครับ ถ้าย้อนไปเมื่อช่วงเช้าเนี่ยไนโก้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
บอกเมื่อวานนี้เห็นหลานตอนเจ็ดโมงเช้าตอนจะเดินออกจากบ้าน หลานร้องไห้
อึราดกางเกงก็เลยไปอุ้มมาเอาไปล้างอึให้ล้างอึล้างก้นเสร็จ
เห็นว่าเด็กสบายตัวแล้ว เลยเอาไปวางที่เบาะที่เดิมแล้วออกไปส่งน้องของภรรยาที่โรงเรียน
ไปโรงเรียนกลับเข้ามาบ้านตอนแปดโมงเช้าไม่เห็นเด็กแล้ว
ไม่รู้ว่าเด็กหายไปไหนเหมือนกัน นี่คือ คำให้การใน ตอนแรก ตอนตอน ที่เรากำลังจะไปส่งน้องใช่ไหม
นี่นะฮะ แต่ตำรวจก็เนี่ยแหละครับเขาก็สงสัยฮะ
เขาก็เลยเอามาสอบปากคำกันทั้งบ้านนะครับ

ว่าทำเด็กหลุดมือพลั้งมือเด็กแน่นิ่งไปเลยโยนทิ้งใต้ถุนของบ้าน

จากนั้นหลังจากที่ลูกเขยคนเล็กสุดนะ
ของบ้านเนี่ย รับสารภาพแล้ว
ยายของเด็กนี่นะฮะ

แม่ยายนะแล้วก็เมียของไนโก้ด้วย
โรงพักเหมือนกันออกมาจากห้องสืบสวนเพราะตำรวจก็เรียกมาสอบอีกสอบอยู่ห้าชั่วโมงนะฮะ นี่จนค่ำๆเนี่ยครับ นักข่าวก็พยายามถามว่าเออเป็นยังไงบ้าง ค่ะ
หลังจากลูกเขยสารภาพแล้วเนี่ย
ยายของเด็กไม่ขอตอบคำถามนะ
ว่าสุดท้ายแล้วเป็นลูกเขยที่ก่อเหตุแบบนี้เนี่ยจะว่ายังไง
ยายบอกเอาเป็นว่าเขาสารภาพแล้วก็แล้วกัน

พลโนตรีภัยศาลวงวัชระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนทบุรีนะครับ
บอกว่ารวบรวมพยานหลักฐานได้ครบถ้วนหมดแล้ว
เบื้องต้นยืนยันได้ว่าคนก่อเหตุ
คือคนในบ้านคนในครอบครัวของเด็กที่เสียชีวิต
ตอนนี้กำลังสอบปากคำกำลังขยายผลเพิ่มเติม
ส่วนเรื่องการซ่อนเร้นอำพลางศพเนี่ยตำรวจบอกเดี๋ยวต้องขยายผลก่อน
คือถ้าย้อนไปภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เราไปได้มาแล้วตำรวจเขาก็เห็น
ใช่ไหมคือแม่กับยายของเด็กบอกว่าโอ้โหพอลูกหายตอนแปดโมงเนี่ย
เดินไปออกไปในซอยไปถามบ้านนั้นถามบ้านนี้ว่า

เห็นไหมใครอุ้มมาหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกมันไม่มีใครออกมาจากจากบ้านเด็กเลยจากซอยบ้านเด็กเลย
เนี่ยเลื่อนดูตั้งกี่นาทีกี่นาทีนิ่งไปหมดเลย
จนกระทั่งช่วงเย็นค่ำเขาหาเด็กไม่เจอเขาถึงไปแจ้งความ
แล้วกู้ภัยกับตำรวจก็มาช่วยกันค้นหาก็ไปเจอร่างเด็กใต้ถุนบ้าน
ทีนี้ที่บอกว่าโอ้เด็กหากันแบบหายังไงหาไม่เจอเนี่ย
ตั้งแต่แปดโมงเช้ายันห้าโมงเย็นอะ
น้าของเด็กเนี่ยน้าน้าเขยเนี่ย บอกว่าผมพลั้งมือ
เด็กแน่นิ่งไปทำหล่นแล้วก็เลยโยนทิ้งตรงนี้
แต่ตรงนี้เนี่ยตำรวจบอกเดี๋ยวต้องสอบให้สิ้นสงสัยก่อนว่า
มีใครรู้เห็นอะไรยังไงเพิ่มเติมนอกจากไนโก้หรือเปล่า
จริงถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริง
ไม่ว่าตั้งใจไม่ตั้งใจพลั้งมืออุบัติเหตุหรือยังไงเนี่ย
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่สถานเดียวเลยจริงนะคะ
คือจากผลชนะสูตรเนี่ยเด็กไม่ได้เสียชีวิต
ตอนที่ตกพื้นตรงนั้นโดยทันทีนะฮะ
อืม คุณผู้ชมคะ